ปิดท้ายข่าวต่างประเทศกันที่เรื่องเบา
เรื่องของโยคะแต่หลายคนบอกว่ามันดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ ง่ายนะ คุณช

ฉันโยคะบางท่าดูเหมือนง่ายแต่มันยากยาก

พลังสูงมากแต่นี่ค่ะอยากให้ไปดู
ท่ายากบนหลังม้า

นี่แองเจล่านูเนสเป็นชาวเวอร์จิเนียในสหรัฐอเมริกานะคะ
เขาโพสต์ท่าโยคะบนหลังของสโนวี่
ม้าเพศผู้อายุเก้าขวบ

มันไม่ง่ายแค่ทำบนพื้นเสือเนี่ยก็ยากแล้ว

ฝึกโยคะบนหลังม้าเนี่ยก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ สี่ ปีแล้ว
แต่เขาบอกว่าเขาจะเลือกท่าที่มันจะไม่เป็นอันตรายกับตัวม้า

แต่ต้องใช้ทักษะในการฝึกนานๆเห็นแล้วอย่าลอกเลียนแบบนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เรื่องของสุขภาพของตัวเองแล้วด้วยความสัมพันธ์ระหว่างคนกับม้า
คลุกคลีกันใกล้ชิดกันแบบนี้นะคะก็ได้เรื่องของความสัมพันธ์กับสัตว์เลี้ยงด้วย

คุณ คุณต้องสนิทกับม้าตัวนี้มากจริง ๆ นะคือยาก

ไม่งั้นเกิดเขาอารมณ์ไม่ดีเงยหน้าซัดคุณลงจากหลังขึ้นมานี่เจ็บหนักเลย
มาสโนวี่ก็มีแอบชำเลืองหันมาเหลมองเล็กน้อยว่าเสร็จหรือยัง

ฝรั่งเขาก็ชอบทำอะไรแปลกเนอะ